เตือนภัยกันอีกหน่อยคุณผู้ชมใครที่ชอบเข้าป่านะครับ
บางคนก็เข้าไปหาของป่าบางคนไปตีพึ่ง
ต้องระวังเลยนะคะเพราะว่าพึ่งเนี่ยเขาเป็นแมลงมีพิษนะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะอายุห้าสิบหกปีที่ลำปาง
ออกไปหารังพึ่งป่าไปตีพึ่งนี่แหละค่ะ
แล้วพึ่งมันก็แตกรังรุมต่อยเขาทั่วตัว
ต้องเดินโซซัดโซเซออกมาริมถนนเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
กู้ภัยสมาคมกู้ภัยแม่ทะรีบนำตัวนายสถิตศรีปินตา
ส่งโรงพยาบาลแม่ทะเพราะว่าถูกฝูงพึ่งรุมต่อยมา
ที่ป่าละม้อใกล้กับไร่มันในหมู่บ้านม่อนแสนศรี
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะซึ่งแพทย์และพยาบาล
รีบนำตัวเขาเข้าห้องฉุกเฉินทันทีนะคะ
พอเปิดเสื้อของเขาออกมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
พึ่งเต็มตัวไปหมดเลยทั้งพึ่งแล้วก็เหล็กใน
คือพึ่งเนี่ยปกติเวลามันต่อยแล้วมันจะตายเลย
เวลาเหล็กในออกจากตัวแล้วมันจะตายก็มีทั้งพึ่ง
มีทั้งเหล็กในเต็มตัวเขาเลยค่ะก็ต้องรีบเอาพึ่งออก
แล้วก็คีบเหล็กในออกจากร่างกายนะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่านายสถิตเข้าไปหาพึ่งป่า
จังหวะที่กำลังตีพึ่งอยู่เนี่ยฝูงพึ่งมันก็แตกรัง
แล้วก็บินมารุมต่อยเขาทั่วตัวเลยค่ะ
จนเขาต้องวิ่งหนีออกจากป่าเพื่อเอาชีวิตรอด
มาถึงริมถนนก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี่แหละค่ะ